ลับของการเคลือบผิวหุ่นพระขี้พึ่งให้เห็นรายละเอียดชัดเจนสวยงาม คือการทาน้ำมูลวัวตามผิวของหุ่นให้ทั่วทั้งองค์
ซึ่งจะทำซ้ำ สองถึงสาม รอบจึงจะเคลือบผิวได้ดี
โดยช่างจะใช้มูลวัวที่มีย่าสดปะปนนำมาหมักในน้ำ
กรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วหมักในน้ำอีกครั้ง
พร้อมกับผสมดินนวล จะทำให้มีความข้นซึ่งช่างเรียกว่าน้ำเมือก
นำมาใช้เฉพาะน้ำทาให้ทั่วทั้งบริเวณซอกต่าง
จะได้เคลือบผิวเสมอกัน

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน